มาดูเรื่องของแปดพลเมืองดีนะครับ
ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
รถยนต์พลิกคว่ำที่ถนนมิตรภาพ

วันนี้ทั้งแปดคนมาที่ไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะก็มาเปิดใจนะคะว่า
ใครช่วยในลักษณะไหนอะไรยังไงบ้าง

ใช่ครับก็ไปคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง
พูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
คนมาอยู่ที่นี่ครบเลยนะครับ

ในวันที่นัดหมายไว้ สิบเก้า มิถุนายนวันอังคารหน้านะครับ

วันนี้แต่ละท่านได้พูดเพิ่มเติมว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ
หลังจากติดตามข่าวสารเรื่องราวเหล่านี้มาแล้ว

และวันนี้พลเมืองดีทั้งแปดคน
ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสี่คนที่เกิดเหตุรถยนต์คันนี้พลิกคว่ำแล้วไฟลุกไหม้
ในพื้นที่อำเภอศรีคิ้วนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองมิถุนายน
ฮีโร่พลเมืองดีทั้งแปดคนเปิดใจกับ

หลังจากมาร่วมรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ

ขณะเข้าไปเสี่ยงภัยช่วยเหลือคนเจ็บออกมา

ช่วยผู้ชายคนขับรถที่บาดเจ็บ
คนผู้หญิงอีก๑คนและเด็กอีก๒คน
ทุกคนต่างเห็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็บอกว่า

ว่าจะเป็นอันตรายอะไรยังไงไหม
พอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บเห็นมีคนอยู่ในนั้นปั๊บ

กลุ่มแรกที่เข้าไปช่วยเหลือก็คือ
นายจักรพันธ์จักรแก้วกับนายวัชรินเลื่อยเป็น
ซึ่งเป็นช่างบริการเครื่องจักรกลหนัก
อีกสองคนนะครับก็คือนายอมรเทพมีมาก

ทั้งสองเป็นนักศึกษาปวสปีสองแผนกวิชาช่างจักรกลหนัก ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลอีสานนครราชสีมาทั้งสี่คนนี้เนี่ย

จอดรถปุ๊บเลยนะฮะเพราะว่านักศึกษาสองคนเนี่ย
ฝึกงานอยู่ที่บริษัทซึ่งอีกทั้งสองคน
เป็นรุ่นพี่ที่ไปทำงานอยู่ที่บริษัทนั้น
จอดรถแล้วก็รีบเข้าไปช่วยเข้าไปดับไฟทันที
หลังจากรถพลิกคว่ำแล้วก็ช่วยกันนำคนเจ็บออกมาจากรถ
เห็นเด็กคนนึงอยู่นอกรถนะคะ แล้วก็เขาก็เข้าไปอุ้มเด็กออกจากจุดเกิดเหตุ
ส่งเด็กต่อให้กับนางสาวจิรัชยาขอบกิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลกฤษณาอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งก็เข้าไปช่วยอีกคนหนึ่งก็นำเด็กออกจากรถคันนี้
นะคะเพราะว่ารถโอ้โหควันไฟแล้วก็เปลวไฟลุกไหม้อยู่
หลังจากนั้นนายวัชรินก็หันไปช่วยเพื่อนช่วยคนบาดเจ็บที่เหลือแล้วก็ช่วยดับไฟ
นี่ก็คือพลเมืองดีเพิ่มเติมที่เข้าไปช่วยนะคะ
คุณจิรัชยาเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่บ้านก็อุ้มเด็กเป็นเด็กผู้ชายนะคะสองขวบ
อุ้มเด็กไว้ตลอดกอดเด็กเอาไว้เลย
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็อุ้มไปขึ้นรถค่ะ
แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลศรีคิ้วจนพ่อเด็กเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลนะคะ
เข้าไปอุ้มน้องค่ะอุ้มน้องที่กระเด็นออกนอกรถเนอะ
แล้วก็พามาอยู่ที่เกาะกลางถนน
แล้วทีนี้ก็พอผู้บาดเจ็บออกมาจากจากรถหมดแล้วก็คืออุ้มน้องไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็อยู่กับน้องประมาณเกือบเกือบชั่วโมงจน

พ่อเขาพ่อของน้องเขามาก็เลยกลับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจที่เราเรามีโอกาสเนอะ
เรามีโอกาสที่ ที่จะได้ช่วยเหลือชีวิตของของคน คนหนึ่งชีวิตหนึ่งค่ะ
วิ่งไปดูเด็กนะครับว่าเด็กเจ็บตรงไหนบ้าง
ครับแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะเก็บผมก็เลยอุ้มไปให้พี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ

พี่ผู้หญิงนั่นนะครับกลางถนนแล้วผมก็วิ่งกลับมาถามผู้หญิงว่าเจ็บตรงไหนไหม
ผมก็บอกเขานอนอยู่เฉยนะครับแล้วผมก็ไปช่วยดับไฟอีก
แต่ก็ไม่พ้นแต่ไฟเริ่มลุกขึ้นแล้วครับ
ทีนี้ไฟเริ่มลุกขึ้นผู้หญิงก็ร้องบอกว่ามีเด็กอีกคนนึงในรถ
แล้วก็น่าจะเป็นพี่ประสิทธิ์นะครับที่เข้าไปช่วย
เพราะผมเปิดเข้าไปก็หันมาอีกทีนึงก็พี่ประสิทธิ์วิ่งออกไปแล้ว
เนี่ยค่ะพี่ประสิทธิ์ก็คือนายประสิทธิ์สราบันท่านนี้นะคะเป็นพนักงานขับรถบริษัท
พอเห็นรถไฟไหม้ก็วิ่งเข้าไปที่รถเลยเปิดประตูรถ
อุ้มเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบที่กำลังตะเกียกตะกายหาทางออกอยู่นะคะ
เพราะว่าไฟกำลังลุกลามเข้าไปในตัวรถแล้วก็ควันก็เยอะค่ะ
แม่เด็กเขาบอกว่ามีเด็กอยู่ข้างในคนหนึ่ง
ผมก็หันหลังกลับไปก็วิ่งไปฝั่งฝา
ไฟมันกำลังลุกอยู่แล้วจะไปดึงฝั่งฝาออกก็ไม่ใช่ผมคิด
เพราะว่าถ้าคนหนีตายคงไม่เข้าไปหาไฟอยู่แล้ว
ด้านซ้ายประตูมันกำลังเริ่มร้อน แล้วไฟมันเยอะ
เปิดมาสภาพนั้นตอนนั้นคือเห็นเด็กกำลังแบบหาทางออกอะ
ตะเกียกตะกายออกเนี่ยผมเปิดปุ๊บ
ฟ้าตัวเด็กออกมาฟันก็ออกมาก็วิ่งออกมา

ส่งของต่อผมก็เดินขึ้นรถไป

ใช่ค่ะแล้วไฟก็ พลึบขึ้นมาค่ะ อุ้มออกมา
ก็ทีมพลเมืองดีเขาบอกว่าคนที่กระเด็นออกมานอกรถเนี่ยคือตัวเด็กผู้ชาย

ก็ระหว่างที่ไฟกำลังเริ่มโหมขึ้นเรื่อยนะครับ
นายวัชรินกับนายบวรพงศ์ ก็ได้พากันไปเร่งนำตัวนายเปรี้ยวปรางปรุซึ่งเป็นคนขับรถนะฮะ
ออกมาจากตัวรถซึ่งระหว่างนั้นในเปรี้ยวบาดเจ็บมากนะครับ

ช่วยครับช่วยลากขึ้นมาบนเกาะกลางครับ
ที่นี่กระชากลงมาแล้วก็ชน
เพราะฉะนั้นผู้ที่ติดอยู่ในรถก็คือคนขับ

พ่อแล้วก็ตานะแล้วก็หลานอีกคนนึง

ส่วนลูกสาวของคนขับที่เป็นแม่ของเด็กก็อยู่ข้างรถนั่นแหละ
พยายามจะคลานออกมาเพราะว่าขาเจ็บ

จากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ก็คือนางสาวนิพาพรหงวนศรีที่เป็นแม่ของเด็กทั้งสองคนนะฮะที่ท่านเห็นภาพนอนอยู่ข้างรถนะครับ
รินนายบวรพงศ์นายอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดีและนายวิจิตรสืบสาย พนักงานบริษัท โคราชออโต้โปรดักต์จำกัดนะครับ
ทั้งสี่คนได้ช่วยกันลากนางสาวนิพาพรออกมาจากข้างรถนะฮะ
เพราะว่าไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนัก
แล้วก็ไหม้มาทางนางสาวนิพาพรด้วย
เหตุผลที่ต้องลากก็เพราะว่านางสาวนิพาพรบาดเจ็บที่ขานะฮะ

ทั้งหมดก็เกรงว่าถ้าเกิดยกเนี่ย
ยกหรือว่าอุ้มขึ้นมาเกรงว่าจะบาดเจ็บมากกว่าเดิม
สงสารด้วยกันแล้วก็เพื่อนมนุษย์กันแล้วก็ถือว่าเราก็ต้องต้องช่วยเขาตรงนั้นด้วยเพราะเราเราถือว่ามันมันมันมันมันอันตรายมากแล้วก็
ถือว่าก็ดีครับยินดีที่ว่าช่วยเขาครับให้เขารอดพ้นจากสิ่งที่ว่าอันตราย
ครับ คือครั้งแรกคือเอาชีวิตของคนก่อนไอ้เรื่องไอ้
คนเจ็บหรือว่าเด็กที่กระเด็นออกไปทั้งสี่คนได้แล้วเนี่ยนะฮะ

เพราะเขาก็บอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนถ่ายคลิปถ่ายภาพอะไรไว้
ใช่บางคนก็ไปกับคนเจ็บไปส่งถึงโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงระงับเหตุจนเสร็จสิ้น
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไปช่วยโดยไม่ได้คิดห่วงตัวเองเลยว่าจะอันตรายอะไรหรือเปล่า
เพียงแค่ว่าถ้าไม่ช่วยหรือช้ากว่านี้เนี่ย คนเจ็บอาจไม่มีชีวิตรอด
ล่าสุดนางสาวนิพาพรที่เป็นแม่ของเด็กก็ฝากขอบคุณทั้งแปดคนด้วย
ยังนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับตอนนี้แพทย์ ต้องดามกระดูกด้านขวาที่หักเอาไว้นะครับ
ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็ฝากบอกขอบคุณทั้งแปดคน
ยังไม่มีโอกาสได้เจอบอกว่าถ้าไม่มีทั้งแปดคนเนี่ย
เธอบอกว่าสงสัยครอบครัวเธอเนี่ยต้องมีคนเสียชีวิตอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งแปดคนนี้ทางคณะทำงานของนายกรัฐมนตรี
ติดต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกว่ามียกหูไปหาโทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปรับวันจันทร์พบท่านนายกวันอังคารก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็แสดงว่าคุณจอมขวัญได้คุยกับทั้งแปดคนก่อนนายกลุงตู่